ส่วนเมื่อคืนนี้ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มีโอกาสถ่ายทอดศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพ
ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ฟิลิปปินส์ปรากฏว่าลาคายนั้นเสียแชมป์โลกอีกหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ
นอกเหนือจากผลงานของนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ แล้วยังมีสองนักมวยไทยด้วยครับที่พลาดไม่ได้ต้องดูกันหน่อย
เริ่มที่รถถังจิตเมืองนนท์ดูการเปิดตัวครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ
นักมวยพันบูสายเข้มเลยครับจากพัทลุง ขึ้นสู้ครั้งที่สองครับในศึกวันซูเปอร์ซีรีส์มวยไทยสามยก
เจอกับทางฟาดิคาเลตจากตูนิเซีย จังหวะบวกบวกแล้วลุกขึ้นมามึนครับ
ตอนแรกเนี่ยลุกขึ้นมาเร็วแต่ว่าพอลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีอาการ มีอาการมึน
อาซูชิโอนาริต้องต้องนับครับ โดนนับแรกไปก่อน
จากนั้นก็ยังเดินลุยนะครับลุยตลอดครับรถถังนี่เดิน เดินใส่ไม่มียั้งครับ
ถอยหลังในประเภทหกล้มครับเดินหน้าอย่างเดียว
เพราะว่ามันเสียจังหวะการบุกของรถถังจิตเมืองนนท์
เป็นนั้นว่าครบสามยกชนะคะแนนเอกฉันครับรถถังของเรา
คว้าชัยไฟล์ที่สองติดต่อกันในวันแชมเป็นชิป
นักชกฉายาไอรอนแมนนะครับ
โปรแกรมขึ้นชกไฟล์ต่อไป สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ญี่ปุ่นก็บอกว่า
ยังไม่พอใจกับผลงานของตัวเองเท่าที่ควรทั้งที่ชนะสองไฟล์รวดแล้วนะครับ
ก็ไฟล์นี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับก็หยุดไปสองเดือนครับ
เหมือนสภาพร่างกายกลับมาใหม่อย่างนี้ครับก็ไปเรื่อยไฟต์ต่อไปก็จะให้ดีกว่านี้ครับ
ก็ยังช้าอยู่ครับไฟล์นี้อืดครับยังยังไม่คล่องตัวอะไรครับ
ไม่ได้หยุดพักร่างกายไปด้วยครับ

แต่ว่าจริงๆแล้วในวงการมวยรู้จักกันดีก็คือซ้อเอจิตเมืองนนท์นะครับผู้จัดการของทางรถถังนั่นเองนะครับ
ก็ไปไหนมาไหนด้วยตลอดครับเวลาออกต่างประเทศหรือว่าไปชกที่เวทีต่างๆ
ส่วนบางพลีน้อยเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ
ที่ขึ้นชกรายการนี้เป็นครั้งแรก
ในพิกัดเฟเธอร์เวทเจอกับบาปินัสนะครับจากเนเธอร์แลนด์
บางพีน้อยก็คุมเกมนะครับอาศัยจังหวะที่จะแจ้งกว่า
แล้วก็ ยิงหมัดส่งคู่ชกครับซ้ายจังหวะนี้
อาจจะไม่หนักแต่จังหวะพอดีครับได้นับแปดไป
แล้วก็ครบสามยกที่คุมเกมได้ดีครับ
ประเดิมคว้าชัยในศึกวันแชมเป็นชิปด้วยการชนะคะแนนเอกฉัน
มาต่อยครั้งแรกมันก็ตื่นสนามนิดนึงครับ
แล้วก็พอต่อยแล้วก็ชอบครับอยากต่อยเรื่อยครับ
ก็ต้องเน้นหมัดหน่อยครับ เสริมหมัด
รู้สึกหมัดน้อยไปหน่อยครับ Chip on the line.
ต้องปรับกันต่อไปนะครับนักมวยไทยในสังเวียนระดับโลก
ขณะที่คู่เอกครับนำรายการชิงเข็มขัดนะครับ
วันรุ่นฟลายเวทเจเฮยุสตาเกียวแชมป์ขวัญใจเจ้าถิ่นของฟิลิปปินส์ครับ
เปิดโอกาสให้อาเจโดโมเรสได้แก้มือครับ

ชาวบราซิลอดีตแชมป์ยูยิตสูนะครับแชมป์โลกห้าสมัยเลย
และคู่นี้เป็นโมราเอสที่ทำได้ดีกว่าในสายตาของกรรมการนะครับ
ครบห้ายกโมเรสชนะคะแนนเอกฉันนะครับ
แล้วก็ทวงเข็มขัดแชมป์โลกเส้นนี้คืนไปได้
แต่ว่าคู่นี้เจอกันสามภาคแล้วเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ
ว่าใครชนะแบบขาดมีโอกาสเจอกันในภาคสี่แน่นอนครับ
วันเสาร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคย
เริ่มตั้งแต่สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ย้ำนะครับเสาร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ